ที่สระบุรีครับเพื่อนกันแท้ๆนะฮะรู้จักกันแล้วก็มาตั้งวงกงเล่า

ทีวีไม่ชัดทีวีไม่ชัดจะเอามาขายแบบนี้เหรอถึงขั้นแทงกันตาย
แทงตายเสร็จแล้วหนีตำรวจไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้
จับได้หรือเปล่าดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
นี่คือภาพณจุดเกิดเหตุคุณมิ้นคุณผู้ชมปั๊มหัวใจพยายามจะยื้อช่วยชีวิตแต่ช่วยไม่ได้ครับ
คือแล้วโดนแทงไปแค่ครั้งเดียวนะ ตายเลยครับ ค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองสระบุรีครับ
เสื้อเชิดสีแดงกางเกงลายพรางขาสั้นถูกมีดทำครัวเนี่ยแทงเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งครั้ง

ข้างตัวก็ไปเจอมีดทำครัวตกอยู่นะครับประมาณสักห้านิ้วความยาวของมีดเล่มนั้น
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
คือมีดเนี่ยเล่มนี้ถูกวางไว้อยู่บนโต๊ะ
ในขณะที่บนพื้นดินไปเจอช้อนกินข้าวตกอยู่ด้วยครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมทั้งหมดเป็นหลักฐาน
ช้อนนี่คือสภาพกระจัดกระจายเกลื่อนแบบนี้เหมือนถูกปัดนะฮะ

เป็นเพื่อนรุ่นน้อง หลังก่อเหตุหนีไปครับ
หนีออกไปลัดเลาะแล้วไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้
ตำรวจกว่าจะตามเจอกว่าจะให้ญาติไปตาม
ไปกล่อมโอ้โหยากลำบากมาก คุณผู้ชมครับ
จากการสอบถามญาติคนก่อเหตุและชาวบ้านแถวนั้น
เขาบอกว่าคนตายไนโก้เนี่ยนะเหมือนกับเป็นคนเร่ร่อน
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วเดี๋ยววันนี้
เราจะไปตามหาที่อยู่ของเขาด้วย เขาชอบดื่มเหล้าอยู่บ่อย
กินอยู่กับใครก็กินอยู่กับมือมีดคนที่แทงเขานั่นแหละ
สนิทกันรู้จักกันครับก่อนเกิดเหตุไนโก้และนายอั้น
นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน ดื่มไปสักพักผู้ตายคนนี้ไนโก้เนี่ย
ไปยกทีวีมาเครื่องหนึ่งเอาไหมจะขายให้อยากขายทีวีให้
ราคาถูกๆสองร้อยสามร้อยเอาไปเลยเพื่อนกันสนิทกัน
ปรากฏว่าพอในอั้นเนี่ยเขาลองมาเช็คดูเพราะว่าเขาก็
พอจะรู้เรื่องของทีวีนะฮะซ่อมเป็นอะไรเป็นอยู่
ภาพไม่ชัดอะมันไม่ดีอะไม่เอาดีกว่า ก็เลยไม่ซื้อครับ
พอไม่ซื้อคราวนี้ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเหมือนกับว่าอ้าว
ทำไมไม่ซื้ออะอีกฝ่ายก็บอกอ้าวก็เหมือนเอาของไม่ดีมาขาย
ต่อยกันครับผู้ตายถูกต่อยเหมือนกับอาการสลึมสลือ
ล้มลงไปจังหวะนั้นนึกว่าจบเกมแล้วโอเคต่อยแล้วจบ
เพราะว่าเมาด้วย ผู้ตายลุกขึ้นฮะลุกขึ้นตอนนั้น
แล้วก็เข้ามาต้องการจะต่อยอีกครับคราวนี้ในอั้นเนี่ยเขาสู้ไม่ได้
หันไปคว้ามีดทำครัวแล้วก็จิ้มไปจึ๊กหนึ่ง
โดนเข้าไปใต้ราวนมข้างซ้าย ไนโก้ล้มลงแล้วก็สิ้นใจตายครับ
ด้วยความกลัวความผิดหลบหนีทันทีครับนายอั้น
ลองฟังเสียงป้าของผู้ก่อเหตุครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กันกับบ้านหลังที่เกิดเรื่องครับ
บอกว่าเขาเห็นสองคนเนี่ยก็คือคนก่อเหตุและคนตายเนี่ย
ดื่มกันทุกวันเลยแล้วบางวันไม่ใช่มีแค่สองนะฮะ
มีเป็นกลุ่มเลยครับสามคนบ้างสี่คนบ้าง
ก็แปลกใจเพราะว่าคนแทงกับคนตายนี่สนิทกันนะฮะ
เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงโวยวายออกมาดูอ้าวโอ้โหดื่มกันตั้งแต่
ฟ้ายังสว่างยังตะวันยังไม่ตกดินนะฮะ
โมงเย็น ผู้ตายผู้ก่อเหตุแล้วมีอีกคนหนึ่งชื่อว่านายดาว โอ้โห
ดื่มอยู่ด้วยก่อนจะมาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับ
ทุกวันแหละพ่อยายก็เวลานั้นก็เดินมา
ก็เห็นแต่เขานั่งกินทุกวัน เออก็กินกันสองคนเนี่ย
สองคนมั่งสามคนสี่คนมั่งแต่แล้วแต่ใครมา
ก็เขาก็มาเข้าด้วยกันไง แล้วคนที่แทงกับคนเนี้ย
คนที่ตายเป็นเพื่อนกันไหมยาย มันก็เป็นเพื่อนกัน
กินด้วยกันทุกวันนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ที่เขารับแจ้งบอกว่ามีคนถูกแทงมาช่วยหน่อย
พอมาถึงอ้าว ช่วยไม่ทันแล้วครับก็เลยเห็นภาพตอนแรกที่เขาพยายามปั๊มหัวใจกันนั่นนะฮะ
แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้อีกแล้ว
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องนี่แหละครับ
ลองดูภาพวันนี้นะฮะก็จะเห็นว่ามีพวกคราบเลือดยังเกอะกรังอยู่บนพื้นเลย
นี่ครับมีเศษเหล้าขวดเหล้าเนี่ยแตกกระจายหลายจุดนี่นะฮะ
น้องชายของในอั้นก็คือน้องชายคนก่อเหตุพาไปชี้จุดให้ดูเห็นไหมครับ
แก้วขวดเหล้าที่มันแตกกระจายเกลือดแล้วมีคราบเลือด แดงๆยังมีอยู่เลยอะฮะ
นายนิพัฒน์อายุ ยี่สิบสี่ เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ตัวเขาเองก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
ช่วงหัวค่ำเนี่ยห้ามแล้วไม่ให้พี่เขากับไนโก้คนตายเนี่ยต่อยกันตีกัน
ก็นึกว่าห้ามแล้วจะได้ผล เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนสลึมสลือล้มสลบไปแล้วอะครับ
สักพักหนึ่งอ้าวต่อยกันอีกแล้วคราวนี้ทั้งต่อยกันใช้ขวดเหล้าคว่างปลา
เก้าอี้ปัดโต๊ะปัดช้อนทุกอย่างมันกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมด
ห้ามรอบนี้เป็นรอบที่สองห้ามห้ามแบบกลัวๆเพราะโอ้โหอีกฝ่ายคือจะไม่ลดลาวาศอกเลยครับ

มาห้ามรอบที่สองนะมาถึงก็เห็นรอบรอบสองเขาก็ลุกขึ้นมา คนตายนะ
ครับ ช่วงนั้นก็ออกมาจากบ้านผมก็ห้ามพี่ผมอยู่

ตำรวจสภเมืองสระบุรีครับหลังจากรู้ว่าในอั้นคนก่อเหตุ
พอเขาแทงเพื่อนสนิทตายเสร็จปั๊บเขาหลบหนีไปก็รีบตามเลยครับ
ขอกำลังสนับสนุนด้วยค้นหากลางทุ่งนาก่อนเลยทางที่เขาวิ่งหนีไป
พอไปถึงกลางทุ่งนามองซ้ายมองขวาไม่เจอครับนี่ขณะกลางวันนะฮะ
แล้วนึกดูสิเมื่อคืนตอนกลางคืนที่เขาวิ่งหนีตัดทุ่งนามาเนี่ยครับ
หาไปหามาสักพักหนึ่งเงยหน้ามองขึ้นไปบนต้นไม้อ้าวไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ครับ
หลังจากนั้นไปตามญาติตามครอบครัวมาช่วยกล่อมจนในอั้นเนี่ยยอมลงจากต้นไม้มามอบตัวนะฮะ
นี่นะครับบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะ หลังจากคุมตัวได้พาไปโรงพักสภ.เมืองสระบุรีครับ
ต้องนั่งรถไถออกมาจากป่า แล้วพาไปสอบปากคำโอ้โหยากมากทุลักทุเลเลยครับ
นี่ฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าคือเขาหนีไปซ่อนตัว ที่ทำให้สังเกตและมองเห็นคือต้นไม้อะมันขยุกขยิกอะฮะ
มันไหวไปไหวมาพอเงยหน้าขึ้นไปเขาบอกจังหวะนั้นคือตาประสานกันเลย
จ้าเอ๋ก็เลยตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ครับคุณตำรวจตรงพุ่มไม้นี้เลยให้มา จับครับอืม
พอดีน้องตามตูดผมมาคนหนึ่งก็เดินมาด้วยกันเนี้ยเดินใต้ต้นไม้อะ
มันก็บอกเขาเจอแล้วก็มองขึ้นไปบนต้นไม้มันนอนกอดต้นไม้อยู่หลบอยู่บนต้นไม้
ผมก็หันเข้าไปมันนอนกอดต้นไม้อยู่ก็เลยตะโกนเรียกตำรวจส่วนตัวผมก็วิ่งไงก็คือเราก็กลัวมันมีมีด
เราก็เลยตะโกนวิ่งออกมาว่าเจอแล้วเจอแล้วตำรวจก็วิ่งมาล้อมมันจับมันได้ไปหลบอยู่บนต้นไม้ครับ

ไม่มีครับไม่มีไม่มี
หลังจากจับได้เรียบร้อยสอบปากคำในอั้นยอมรับก่อนเกิดเหตุดื่มเหล้าด้วยกันแล้วเมาด้วย
คือในฝั่งของโก้เมาตัวเขาเองยังมีสติอยู่นะฮะ แล้วก็ทะเลาะกันชกกันไนโก้ผู้ตายตอนนั้นเหมือนจะสลบ
คิดว่าจบแล้วแต่ฟื้นขึ้นมาชวนทะเลาะอีกหาเรื่องอีกทำร้ายร่างกายอีกเลยคว้ามีดครับเพื่อป้องกันตัว
เขาอ้างว่าเพื่อป้องกันตัวเพราะอีกฝ่ายวิ่งเข้าหาเขาไม่หยุดเลย
สาเหตุที่ชกต่อยกันครับมันมาจากเรื่องโทรทัศน์จริงๆคุณมิ้นคุณผู้ชม ไปที่บ้านหลังเกิดเรื่องอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าน้องชายของผู้ก่อเหตุพาไปชี้ให้ดูเลยว่าไอ้โทรทัศน์เครื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยคือเครื่องนี้
ซื้อแล้วลองเช็คดูแล้วมันเหมือนภาพมันไม่ค่อยชัดด้วยอะ คือตัวของคนก่อเหตุไม่ได้เมา อันนี้คือเช็คตอนเมาหรือไม่เมา

ก็เลยทะเลาะกันครับ
อะไรเงี้ยไม่เอาแล้วเวลา หูเพี้ยนนะเมาหูเพี้ยน เหล้าเข้าปาก
อุบาเข้าสิงคนแบบนี้ เขาเอาอะไรมาขายให้เรา

ตำรวจสภ.เมืองสระบุรีสอบปากคำเรียบร้อยครับ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทีนี้ที่ผมบอกว่าบ้านของไนโก้ผู้ตายเขาอยู่ที่ไหน
ปรากฏว่าวันนี้ครับน้องคนก่อเหตุเขาพาไปดูเลยนะฮะ
คุณมิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมที่อยู่ของเขาอะ
มันเป็นเหมือนที่รกร้างเป็นเหมือนกับแบบบ้านร้าง

สภาพข้างในคือโอ้โหของระเกะระกะเต็มไปหมดเลย
ไนโก้ใช้ชีวิตคล้ายกับคนเร่ร่อน
ทั้งที่จริงเขามีบ้านนะฮะ ค่ะ

รู้แค่ว่าอ๋อโก้จะอยู่ที่บ้านร้างตรงนี้เห็นไหมฮะ
มีทั้งปฏิทินมีทั้งเตียงและโทรทัศน์เก่าแบบนี้ด้วย

แล้วตอนเย็นก็จะไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้านหลังที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
จนกระทั่งล่าสุดมาทะเลาะกัน
แล้วก็ถูกแทงตายเพราะโทรทัศน์เครื่องเดียว
และบวกกับความเมาด้วยเสียใจด้วยครับ